ทุกอย่างปรับราคาขึ้นหมด
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณผู้ชม
และเรื่องของการบริหารจัดการเงิน

ค่ะลองฟังอาจารย์แนะนำดูค่ะ ครับ ข้าวถุงละห้าบาทสองถุงสิบบาท แกงส้มสามสิบไข่ต้มใบหนึ่งสิบบาทห้าสิบบาททั้งหมด แกงส้มเนี่ยเขาใกล้พริกขี้หนูน้ำปลา

แตงกวาที่เหลือจากข้าวมันไก่หรืออะไรก็ได้เก็บให้หมด
ฉันทำสำเร็จแล้ว

กินกันสองคนผัวเมีย

คลุกข้าว ข้าวอมน้ำไม่ได้ซดน้ำแกงส้มนะ คลุกข้าว
ใช่ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะสองจานเนี่ยกินได้สองคนแล้วอาหารครบห้าหมู่ไหม
ครบนะเนื้อสัตว์ผักมีไหมมีไข่โปรตีนอะไรกัน
เฮ้ยแต่เดี๋ยว ไข่ต้มสิบบาทแล้วเหรอ? อะไรอะ

ค่าแก๊สมันแพง ได้บวกเข้าไป ต้องหารครึ่งใช่ต้องผ่า กัน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะอาจารย์บอกว่า ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าช่วยได้ก็ต้องช่วยกันอาจารย์ก็เลยนี่แหละค่ะ
เป็นเกจิด้านอาหารชื่อดังอาจารยิ่งศักดิ์มาแนะนำเมนูแบบนี้อิ่มอร่อย
แล้วแหมหลายคนดูคลิปนี้แล้วบอกโอ้โหอาจารย์สุดยอดมาก
วิธีดีมากเลยนะวิธีประหยัดได้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากเลยนะคะ
แต่เหมือนที่ก๊อฟบอกบ่นมีคนบ่นอาจารย์เดี๋ยวนี้แกงถุงในตลาด
โอ้โหโดยเฉพาะกรุงเทพหาซื้อไม่ได้หรอกถุงละยี่สิบแบบที่อาจารย์ซื้อมาน่ะ
ถุงละสามสิบ สามสิบสี่สิบหมดแล้วในกรุงเทพเนี่ยมีคนบอกว่าสี่สิบห้าสิบแล้ว ก็สามสิบหมดอะ
นี่นี่คลุกเพิ่มเพื่อที่จะให้ได้อะไรล่ะให้ได้เนื้อได้หนังมากขึ้น
อาจารย์เป็นเชฟไง ใช่ไหม
ครับ มันคืออะไรรู้ไหม อะไรคะ
แกงถุงก้นหม้อน่ะที่ แม่ค้าขายข้าวแกงเขาเขาเขาตักขายตอน
ตอนมันจะหมดหม้อเนี่ย ไอ้พวกนี้จะราคาถูก คุณ เชื่อไหม อืม อ่า ค่ะ เออ ใช่
เดี๋ยวนี้สามโมงสี่โมงเย็นหมดแล้วเป็นที่ต้องการมากค่ะ
เพราะมันราคาถูกนะฮะมันจะมีผักน้อยหน่อยนะฮะ

เอาน้ำนี่ไงคล้ายแบบนี้ไง
คือเอาข้าวมาสองถุงใช่ไหมถุงละห้าบาทสิบบาท

เหมือนข้าวผัดเครื่องแกงเขียวหวานอะไรแบบนี้

ไม่เป็นไรน้องทั้งสองคนแกงส้มน้องเอาปลาไป
เดี๋ยวพี่กินไอ้หน่อไม้ดองเอง
เป็นพี่พี่เสียสละพี่ชอบ